ตลอดตลาด
เร่เข้ามาจ้ากับช่วงตลอดตลาดในเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันค่ะ
ไปดูกันซิว่าราคาของสัปดาห์นี้จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์เลยจ้า
ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทต่อฟองค่ะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยนะคะ
ไปดูกันที่ราคาของผักกันบ้างซึ่งค่อนข้างจะมีความผันผวนนะ
กาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบสองบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละหกสิบบาทค่ะ
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
เอาล่ะสัปดาห์หน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะเปลี่ยนยังไงไหม
เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะจ๊ะคุณผู้ชม